จะมีจำนำข้าวไหม

เรื่องของจำนำข้าวเนี่ยเอาเอาความคิดหลักก่อน
จำนำข้าวเนี่ยเป็นนโยบายที่ดีนะคะ
แต่มันมีปัญหาในกระบวนการทีหลัง
จำนำข้าวนี่มันเหมือนกับ สามสิบ บาทเลย
คือการช่วยเกษตรกรทั้งทั้งหมด ถูกไหมคะ
แต่ว่าโอเคเราเข้าใจแหละตอนหลังที่มันมีปัญหาทางกระบวนการอะไรกันว่าไป
แต่ไอเดียการต้นของจำนำข้าวเนี่ย
มันเป็นการช่วยเหลือประชาชน
คิดว่านโยบายแบบนี้ก็ต้องมีต่อแน่นอน
แต่ว่าเราจะปรับปรุงให้มันดีขึ้น
แก้ปัญหาต่างที่เราเคยเจอมา

อันนั้นเป็นเป็นอีกอีกส่วนหนึ่งค่ะ
ไม่กลัวว่าโอ้โหถ้าเกิดเพื่อไทยในยุคนี้

คนจะย้อนไปพูดถึงสมัยนายกยิ่งรักอะไรอย่างนี้
ถ้าคนเปิดใจฟังการอธิบายว่าปัญหาตอนนั้นคืออะไร ครับ
กับตัวของนโยบายของหลักการคิดจำนำข้าวเอง

จำนำข้าวจะช่วยประชาชนได้จริง
แต่ในเรื่องของกระบวนการระบบจะต้องมาแก้กันใหม่
ค่ะ อันนั้นมากกว่ามันคนละส่วนกัน
เราจะเหมารวมไม่ได้ว่าพอพูดอันนี้ปุ๊บ
พอทำปุ๊บมันมีปัญหามันกลายเป็นว่าความคิดนี้แย่มัน
มันไม่ใช่แบบนั้น เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง